คือมันมีเรื่องราวที่ผู้ชายคนนึงอะค่ะ
แอบถ่ายคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวตอนขณะคบหากัน
เรียกเงินสองแสนบาทจากฝ่ายหญิง
แล้วบอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินจะฆ่าให้ตาย

ทีนี้คุณกันไปจริง
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมไป
สิ่งที่คุณกันทำก็คือเทอาหารหมาเลย

พอดีผมเห็นกองขี้นะครับ
ก็ ก็ขออนุญาตให้เป็นสัตว์เป็นเป็นส่วนนะ ไม่ได้ไปดูถูกนะ ให้เป็นสัตว์เป็นส่วนเวลาเขาเขาทิ้งหรือว่าไม่มีหมามากินจะได้กวาดทิ้งได้ง่าย ๆนะครับ นะ อะ นี่อาหารหมาสำหรับหมาพันธุ์เล็กนะครับ หมาพันธุ์เล็กใครที่ทำร้ายผู้หญิง แล้วยังไม่รู้จักไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี นี่ผมผมก็พูดลอยๆนะผมไม่ได้หมายถึงใครนะครับ นะ
นี่ คุณกันจอมพลังค่ะคือคุณกันเนี่ยมาดูแลความปลอดภัยให้กับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านางสาวมินอายุสามสิบสี่ปีเพราะว่าถูกอดีตแฟนซ่อนกล้องในหลอดไฟแอบถ่ายคลิปตอนมีเพศสัมพันธ์ช่วงที่คบหากันเอาคลิปมาแบล็กเมลขู่เรียกเงินสองแสนถ้าไม่จ่ายเงินจะฆ่าให้ตายผู้เสียหายก็ให้ปากคำกับตำรวจ
สภ.เมืองอ่างทอง ฝ่ายชายที่เป็นอดีตแฟนโพสต์ท้าทายคุณกันจอมพลังผ่านโลกโซเชียลแล้วก็เหมือนท้าทายนัดให้มาเจอที่สภ.เมืองอ่างทองแล้วก็ไม่ยอมมาแล้วก็คำที่ท้าทายมันหูยแบบสดจริงยิงกับกูได้นะอะไรแบบนี้คือท้ามากอะนะคะคุณกันจอมพลังก็เลยต้องโพสต์โต้กลับแล้วถึงขั้นโทรหาฝ่ายชายด้วยนะว่าทำไมไม่มาตามนัดเดี๋ยวลองดูค่ะ

กูไม่ไป เฮ้ยสิบโมงแล้วไหนนัดสิบโมงจะมา
มามามา ส่งลูกปืนให้กูดูก่อนกูไปเลยนี่มึงส่งลูกปืนให้กูดูก่อนมึงถือปืนแล้วแล้วมึงถ่ายรูปแคปมา มึงเซลฟี่มาเดี๋ยวกูไปถึงที่เลยกูไม่ไปแล้ว นี่มาเฉพาะ มา

งานหมากูไม่ไปเหี้ยงานลูก กูยิงอย่างเดียว วัดกันเลย คนบอกเดินใส่กันเลย เนี่ยดูสิคะ
คือทางคุณกันเขาก็แค่คือโทรไปถามแล้วเนาะ

ถึงเรื่องปืนโชว์ภาพปืนอะไรด้วยอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
ก็เลยงงกับฝ่ายชายคนนี้มากเลย
คือเมื่อวานเนี่ยตำรวจก็ไปตามไม่เจอ
พอเขาโทรไปเขาบอกอยู่เชียงใหม่ ความจริงบ้านอยู่อ่างทอง ค่ะ
สุดท้ายก็ไม่ยอมมาค่ะก็ไม่เป็นไรก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายไป
เดี๋ยวคุณกันเขาก็จะดูแลทางฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็อ้างว่าไม่ได้ปล่อยคลิปอดีตภรรยานะ
ซ่อนกล้องซ่อนกล้องเนี่ยจังหวะโทรศัพท์มือถือหายแล้วคลิปมันเผยแพร่ไปเอง
ค่ะ แต่อดีตภรรยาเขาบอกมันจะเผยแพร่ไปเองได้ไง
ที่ส่งไปมันเป็นกลุ่มเพื่อนในวงคนที่เขารู้จักทั้งนั้นเลย
เหมือนตั้งใจส่งไปในกลุ่มอย่างนี้ค่ะ
คือถ้ามันหลุดมันก็ต้องแบบหลุดแบบหลุดแบบกระจายเข้าไปอ่า
เนี่ยก็ยังยังหนีอยู่ยังไม่มานะฮะ